คุณคริสก่อนตอนนี้ตั้งพักเลยนะเป็นพักเส้นได้เลย

ก็เรียนพี่ภาคภูมิอย่างนี้ครับ ว่า ครับ
ตอนแรกเนี่ยตอนที่เราตั้งกลุ่มกันเนี่ย

เพื่อจะต่อสู้ในวันนั้นน่ะ

แล้วจริง ๆ แล้วหลังจากที่เราทำงานมาตลอด

ปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอ
ศัตรูตัวใหญ่จริงๆ ไม่ใช่โควิด สิบเก้า ครับพี่ภาคภูมิ

เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทยคือความเหลื่อมล้ำ

ปรากฏว่าเราไปนั่งดูจริงแล้วเรื่องใหญ่ในเมืองไทย
คือที่ต้องแก้นะพี่คือระบบเส้นสาย

ผมยังทำแค่จิตอาสาอยู่เนี่ย
จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงภาพใหญ่เนี่ยมันไม่ได้

วันนั้นไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าแค่อยากจะส่งผู้ป่วย
จากบ้านไปโรงพยาบาล
หรือว่าจากบ้านไปที่จุดตรวจ
แต่หลังจากที่เราเข้าไปทำงานเยอะขึ้นแล้วเนี่ย

วิ่งเชียงเชียงราย

อีกอีกสองร้อยรอบเลยประเทศไทยเนี่ย

วันนี้เส้นได้ขออาสาที่จะเอาประสบการณ์

เอาไปหาเสียงกับประชาชนว่า

ถ้าอยากได้เศรษฐกิจของคนไม่มีเส้น

ถ้าอยากได้ระบบกฎหมายที่เป็นธรรมเนี่ย

มาปรับใช้ในในเรื่องใหญ่
ในในในเรื่องระดับประเทศในเรื่องระดับรัฐบาล

ตอนนี้นักการเมืองทุกทุกพรรคนะพี่ภาคภูมิ

ผมออกผมออกไปหาหาเสียง
หรืออะไรก็ตามหรือขับรถออกไปตามถนนเนี่ย

ตั้งใจจะแก้ไขปัญหาให้ประชาชนจริง

คือมันไม่เห็นสิ่งที่ประชาชนเจอเลยครับ

เส้นใยอย่างระบบเรื่องระบบสาธารณสุขที่ท่านได้เสนอเนี่ย
เราบอกว่ามันต้องทำระบบสาธารณสุขที่

คือ ไม่ใช่ว่าใครมีเส้นได้ก่อน

ลดความแออัดของของโรงพยาบาล

สุดท้ายตายก่อนที่หนึ่งหกหกเก้าจะมา

ควรจะมีพรรคการเมืองที่กล้าหาเสียงว่า

ใกล้ จะถึงจุดวิกฤต
หรือมีโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ย ครับ

วันนี้เส้นได้จะเป็นพักแรกที่พูดเรื่อง

พูดเรื่องระบบสังคม

ผมจึงจำเป็นต้องออกมาตั้งพรรคการเมือง

หวังว่าจะเป็นตัวแทนของคนกลุ่มหนึ่ง อ่า
เห็นปัญหาแล้วอยากจะเข้าไปพูดในสภาเรื่องแบบนี้ครับ

เริ่มต้นจากร่วมก่อตั้งพักอนาคตใหม่

ถูกต้องครับ ตอนที่อนาคตใหม่ถูกยุบ ถ้าเกิดจะผลักดันเรื่องพวกนี้เนี่ย
ทำไมออกมาตั้งพักเองทำไมไม่ผลักดันกับก้าวไกล

ไม่ใช่ไม่พยายามไม่พยายาม
ก็คือออกไป ที่ไปออกสื่อทุกที่

ถ้าในพรรคการเมือง

แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพรรคก้าวไกลเนี่ย

รวบรวม สมัครพรรค

รวมถึงกลุ่มคนที่คิดแบบเดียวกันที่ไม่ได้ทำอาสามาด้วยกันนะฮะครับ

จัดตั้งพรรคที่ผลักดันวิธีคิดแบบนี้

เส้นได้เวลาเราลงไปหาประชาชนเนี่ย

ประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในชุมชนแออัด ครับ

ประชาชนเหล่านี้แข็งแรงมาก
เป็นคนเก่งมากเป็นคนที่มีความสามารถมาก

ไม่สามารถเติบโตได้ส่วนใหญ่คือเป็นเรื่องของ

การทำงานของเส้นได้ในสามปีที่ผ่านมาเนี่ย

ประชาชนเนี่ยเข้มแข็งจริง
ถ้าเราผ่านวิกฤตโควิดมาได้
โควิด สิบเก้า มาได้ไม่ว่าหลักฐานอย่างเส้นได้

ประชาชนเข้มแข็งประชาชนมีศักยภาพ

เขารวมตัวกันได้แล้วเขาอยู่รอดได้

แต่วันนี้พรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ย

คิดแต่ว่าจะเอาปลามาให้เขาไม่ได้

ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะตกปลากันเองทั้งนั้น

ไอ้แบบเนี้ยมันมันมันไม่มีมันไม่มีคนที่

คือสรุปสรุปง่ายสั้นก็คือ

แล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกครับ

ผมเลยจึงต้องออกมาตั้งพรรคเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง